ผลการให้คะแนนของมวยคู่แรก กรรมการร้อยตำรวจเอกสมสัญญารัตนภัยวงศ์อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์อำนาจสายฉลาดมีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงสกัดเพชรสี่สิบเก้าและเพชรนครสี่สิบเจ็ดครับ ครับ ครับ ครับ ขาดลอย ได้ทั้งใหญ่ รอก็รอกว่า เรียบร้อยเข้าป้าย ไปเอ้า ส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้สงครามเข่านะครับเดือดทะลุจอแน่นอนแต่ว่า
สุดท้ายท้ายสุดแล้วเข่าของใครจะเจ๋งกว่ากันเชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดง

ยาไอเคียบดื้อยา มหาโหดจากแดนใต้เตะนิ่งต่อยหนักพักด่านสู้ เขาคือโคบี้ปอเตลกุล

นักมวยฝ่ายแดงยอดขุนทัพสกสุงัยยิมชื่อนายเจษดาจันดัง
อายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบหก เสมอ สอง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนม้าศึกเล็กอบตกัมพีที่เวทีมวยไทยรัฐ

โคบี้ปเตรกุล ชื่อนายสุรยุทธ์นิติธรรมอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครนครศรีธรรมราชครับ
กมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบแปด เสมอ สาม
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเจ้าผาหินสิทธิอิติสุขโตที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มุมแดงมีพิจิตรศาลยานะครับถอดมงคลให้
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยมีพี่จิมมี่ไฟแรงครับ
พอขึ้นมาถอดมงคลนี่แฟนโหฮาถึงสตูดิโอเลยนะครับ ครับ
ส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์สินชัยจุลวงศ์ครับ
คู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์อย่างที่เรียนไปเลยครับคู่นี้สงครามเข่านะครับ
กันหรือเปล่าติดตามยกแรกครับ ไปไปดีครับท่านผู้ชมครับคู่แรกก่อนนะครับสกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์ชนะคะแนนเพชรนครต่อเพชรตะวันไปสี่เก้า สี่เจ็ด สามคนเลยนะครับ
นี่เป็นคู่ที่สองยอดขุนทัพสกสุไหงยิมแดง น้ำเงินโคบี้ปอเตลกุลแหม่นักมวยไทยนะครับ
แต่ชื่อโคบี้ครับปอเตลกุลน้ำเงินพี่ป่ะหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
มวยฝีมือจัดจ้านนะครับ วันนี้ประพิษโกลกครับนำทีมมา มัน มาเปล่ามาเปล่า
อยู่มาอยู่ที่ว่าจะต้านพลังเข่าของทางด้านฝ่ายแดงได้หรือเปล่านะครับยอดขุนทัพ

ต่อยพวกขวัญดงขวัญดมต่อยมาหมดแล้วนะ

นี่โคบี้ จัดจ้านอยู่ที่หัวใจแล้วครับ
วันนี้เสริมใยเหล็กมาหรือเปล่าหัวใจ
มีจิมมี่พัทธลุงจิมมี่ไฟแรงอะนะ

ถ้าท่องคาถาผิดนี่ไปท่องจากหลังมาหน้านี่ยุ่งเหมือนกันนะพี่ป่า
ดูดูดูเป็นมวยลีลาครับจัดจ้านเชิงสายตาลีลาต่างๆ

เข่าในเหนียวเลยเข่าอาชีพโดยตรงเลย

จ้องทะเลาะในอย่างเดียวเลยนะครับกางเกงสีแดง
คุณเอกชุมพรบอกว่าเป็นมวยไม่มีตาด้วย
ชนเชือกเชือกขาดแล้วครับพละกำลังเป็นหลักเลยกางเกงสีแดง

สกอร์สุงัยยิมนี่ถือว่าเป็นนักมวยขาประจำนะ

นี่ครับ สกสุไหงยิมต่อหลักสอง
อันสุขุมวิทปอ่อนนุชนี่มาหมดเลยนะ
ก็ในยุคที่สมัยจัดอยู่ที่ลุมพินีพระรามสี่นะ
รุ่นแชมเปี้ยนอยู่ในสายวันทรงชัยทั้งสิ้นเลยนะ

ก็ถือว่าเป็นมวยมวยวันทรงชัยเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศแล้ว

ตรงนี้ยอดมวยไทยรัฐเนี่ยโอ้โหกระแสนี่แรง

ก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากแฟนมวยเป็นอย่างดีทั่วประเทศเลยนะครับ

เอาไหนๆพูดแล้วบอกเลยชัยรัตน์ตอนนี้ครับช่อง สามสิบสองนะครับ
ผู้ชมทุกกล่องทุกจานเน้นเลยนะครับ

อยู่ที่ในอะ ยุบหรือเปล่าถอดหรือเปล่า นอกของไอเหรอ นอกมันน่าจะได้เปรียบ
นะถ้าดูตามเกมนะ แต่ว่าไอ้หมอนี่มันบ่ยั่นนะ ถ้าในก็ของอยู่ไป ไม่กลัว

ประเภทเดินหน้าบ้านด้วยเข่าว่าอย่างนั้นเถอะ

ไปแรงด้วยกางเกงสีแดง
ดูโคบี้นี่เป็นมวยที่สายตาลีลา
วงในจับเค้นเน้นมา
มาทำมาสู้ในแล้วก็เป็นเรื่องเลยถือว่าเป็นอาชีพของฝ่ายแดงนะครับ

แต่ว่าตอนนี้พูดถึงว่าวงนอกว่าได้เปรียบแต่ดูแล้วยังไม่ได้เปรียบเลย
ยังครับหมดยกที่หนึ่ง
วันนี้มวยของเราคู่ที่สองผ่านมายกแรก
ฝ่ายแดงยอดขุนทัพสกสุงหายิมครับ

คู่ก็เป็นมวยจังหวะครับ
รอรอเล่นดูเชิงก่อน

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจอระเข้เขียวด้วยมอบ สามพัน บาท
ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาท
ให้จราเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ
ไปเวทีครับยกที่สองนะครับ
ยอดขุนทัพสกสุงัยยิมแดง

แดงนี่เข่าล้วนน้ำเงินนี่ก็ฝีมือล้วนเหมือนกัน
ยกแรกนี่ยังชกตามเกมตัวเองอยู่

น้ำเงินก็ใช้จังหวะวางแข้งขวายาวออกไปก่อน
นี่แหละครับมวยดีดูฟรีที่ตรงนี้ครับไทยรัฐทีวีนะครับ
ทุกวันเสาร์สามโมงเย็นครับ

มวยในสายงานวันทรงชัยนะครับ
ตัดล่างฝีมือจัดจ้านนะครับ
ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้เลยนะ ยังยัง

วงนอกว่าดีนะโคบี้
เตะขวาต่อยขวาวงในกันเข่า
ดูทรงแดงมาเลยชวนทะเลาะเลย
ไม่ได้สนแข้งไม่ได้สนอะไรเลยครับ
จ้องจะขวาในประกบตีอย่างเดียวเลยครับกางเกงสีแดง
ยอดขุนทัพสกสุไหนยิม

สินชัยจุลวงศ์ให้คะแนนสามคนมีอาวุธธนดลแล้วก็อนันต์เมฆสวัสดิ์
เดินทางมาไกลนะครับจากภาคใต้นี่ฝ่ายน้ำเงิน

ฝ่ายแดงก็อยู่แถบในเขต
กรุงเทพเนี่ย หมัดขวาหมัดขวาเจอเกี่ยวล่าง
ยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย
เจอแข้งซ้ายโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้
มวยเข่าถ้ามันมีแข้งมีอาวุธนำมั่งก็ดีนะ
ถ้าไม่มีเข่าอย่างเดียวเนี่ยมันจะได้ดูหลากหลายบ้าง
วันนี้ดูสุขุมนะครับยอดขุนทัพ
จับจับจะเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้นะครับ

ยังจะช้าอยู่เกี่ยวล่างลงไม่ลง
วงใน ล็อกพลิกเหลี่ยมแล้วตีด้วยเข่าขวา
ดูจากพละกำลังแล้วยังได้แก่งนะครับ

ดูจังหวะข้อใครแข็งแรงใครดีกว่ากันครับ
ยังไม่ดูยังไม่ได้รู้จังหวะว่าจังหวะไล่แขนนะว่า
ยับโยกขยับยังทำไม่ได้หมัดขวาเจอ

มาทรงนี้เหนื่อยเหมือนกันนะครับโคบี้
ลำบากเลยเจอรับแข้งซ้ายเจอหมัดขวา

มาเป็นม้าเทศเลยพี่ป่ากางเกงสีแดง
ได้เหลี่ยมแต่ว่าทำไม่โอ้เจอเจอศอก
สั้นเข้าไปสะดุ้งเฮือกเลย
สะดุ้งสะดุดเหมือนกันนะครับลูกนี้
เห็นจุดแล้วเห็นจุดแล้ว
ประกบในครับมีช่องว่างให้เห็นแล้วครับด้านขวา
ต้องระวังครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่นับน็อกได้ทุกวินาที

ไปเรื่อยยังอีกยาวยังอีกไกล

มาที่ตรงนี้ไทยรัฐทีวีของเราปลอดภัยโอ้โหจากแข้งขวาสวยงามครับลูกนี้
เอาวงใน เอาค้ำยันพยายามงัดศอกงัดโต้
เอาคืนทันควันเหมือนกัน

แม่ถ้าเป็นยกสุดท้ายโดนแบบนี้นี่เลิกเลย

ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สอง
ฝ่ายแดงยอดขุนทัพนี่ดัก
แทงเข่าขวาเข้าลำตัว
ฝ่ายน้ำเงินนี่เดินเข้าหาชวนทะเลาะครับ
โดนฝ่ายแดงเนี่ยโอ้โหเข้าไปเต็มเต็มกกหูเลยครับ
น้ำเงินนี่ตอนนี้ล่าสุดนี่มีมีพี่บาสสมรักคำสิงห์นะครับอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทย
มาแก้เกมให้แล้วนะครับเดี๋ยวดูว่ายกสามจะเกิดอะไรขึ้นครับ

ไปบนเวทีครับการชกในยกที่สามแล้วยอดขุนทัพแดงน้ำเงินโคบี้
เริ่มที่จะชกในเกมของตัวเองทั้งคู่แล้วนะครับ
วันนี้มาพร้อมกับลูกแข็งแรงด้วยนะครับกางเกงสีแดงวันนี้มาเป็นม้าเทศเลยพี่ปะ ดูครับหลุนวงในจับคอได้สวยแต่ว่าตีไม่ได้เจอค้ำเจอค้ำ
แล้วแทงครับ ยอดขุนทัพ วันนี้มีความตั้งใจสูงนะยอดขุนทัพ
ไม่บุ่มบามไม่ซีซัวเลยนะครับ อ้าวแข้งขวาเตะครับโกบี้ ออกอาวุธออกแล้วเลือก

สู้เข่าสู้ในตั้งฝ่ายต่างเกาะตั้งฝ่ายต่างตี
แต่ว่ามาแทงมาค้ำมายันครับยอดขุนทัพเกี่ยวล่าง
โคบี้ติดใน แขนอยู่ในตลอดยังตีไม่ได้ตั้งกำแพงคา
แข้งขวาเตะ ไม่เดินด้วยวันนี้ยอดขุนทัพตั้งรับแข้งซ้ายสาด

ถ้าโคบี้ใช้จังหวะแบบนี้นะไม่ถอยมากนะ

บี้ปอเตรกุล โอ้วันนี้ ทุก

เนี่ยขยับแบบนี้กางเกงสีแดงนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ
วันนี้ไม่หนีต่างฝ่ายต่างแลกแข้งเลยนะ

ซ้ายเตะ วืด

ดูดีขึ้นมานิดนึงเลยครับกางเกงสีน้ำเงิน
น่าจะบอกว่าเป็นเกมของทางด้านโคบี้นะครับ

บังแล้วโต้พี่ปากไม่ได้หนีเยอะด้วย
แล้วบีบไม่ให้ทางยอดขุนทัพ เดินถนัดมา ดู

เข้าไม่ได้ เดินช้าด้วยยอดขุนทัพวันนี้

อ้าวผ่านไปเหลืออีกหนึ่งนาที
เอาแข้งซ้ายเอาทำท่าจะหลวมหรือเปล่า
จับยกเกี่ยวเสียหลัก

พอไม่เดินแบบนี้วงนอกนี่โทบี้ดูดีกว่าเลย

ความเร็วของแข้งความเนียนของแข้งกางเกงสีน้ำเงินโค บี้ดูดีกว่า ยึก

ในแล้วทำได้ไหมยอดขุนทัพ

ยังไม่ถนัดนะไม่จะแจ้งนะครับ
ทีมงานสั่งเดินแล้วยอดขุนทัพสั่งเดิน

ไม่ลูกไอ้ลูกยันลูกค้ำลูกแทงนี่แหละลูก

ค้ำค้ำแล้วแทงค้ำแล้วแทงขวา แทง ขวา เอาเจอเข้าไปหลายเม็ดหลายดอกว่ายังไงโคบี้เธอเจอแล้วออกอาการกดไว้ กดแล้วแทง
มวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาครับ
ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบสภาพร่างกาย

ฝ่ายน้ำเงินนี่ ต่อยขวาสวนครับ
ฝ่ายแดงอันนี้ยอดขุนทัพนี่ชวนทะเลาะแล้วครับ

ปั้มกระทุ้งตีเข่าในเป็นชุดเลยครับ

เออโดนเป็นชุดเลยนะมาเป็นยาชุดตำราหลวงเลย

แกไปเหยียบสายไฟเจ้ามุมน้ำเงิน

ยกสามประมาณสองประมาณนาทีกว่า

โทบี้ปอเตรกุลนี่ทำได้ดีเลย
ใช้วงนอกพอช่วงครึ่งนาทีสุดท้าย

เอาอ่อนแรงไปนะครับเดี๋ยวดูยกสี่
เกงสีน้ำเงินนี่แก้เกมยังไง

ชวนทะเลาะในอย่างเดียวขวางหน้าดันแทง
หลวงพ่อยันมาช่วยมาแทงเข้าไปนี่
สะทกสะท้านสะเทือนไปทั่วร่างเลยนะครับ

ตีแล้วมีอาการเนี่ยเจ้าโคบี้
ตีแล้วเห็นด้วยนะครับยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่ายกสี่แล้ว

นี่ยอดขุนทัพแข้งขวาเจอ

พอถึงตัวแบบนี้โคบี้เหนื่อยเหมือนกันนะพี่ป่า

โอ้โหเจอกระตุกแหลมเข้าไปทีนึง
มวยฝีมือนี่พอติดในมันหายใจไม่ทันนะพี่ป่า
แม่มวยเนี่ยมันสำคัญไอ้ยุบไม่ยุบนี่สำคัญมากนะครับ

ยุบย่นย่อย่นเหี่ยวนิดเดียวก็เรียบร้อย

เจอหลวงพ่อยันมาแทงเข้าไปค้ำเข้าไป

แดงมาวันนี้แกร่งเป็นภูผามาเลยนะ
ได้ใจเลยนะครับ ยอดขุนทัพ

เตะแล้วรูปร่างมันเสียเปรียบเลยนะ
ยิ่งชกยิ่งใหญ่ด้วยนะยอดขุนทัพแดง
ในแล้วนี่มันเจอลูกค้ำยันแล้วนี่
ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับโคบี้
โดนบี้หนักแล้วก็ไม่ดีเลยนะครับ

ดูเหมือนสงครามจะสงบศึกเลยนะครับ
ตัดล่างเกี่ยวล่างมันไม่เห็นไม่จะนะ
อาวุธที่ออกของทางด้านโคบี้นะครับ
ออกอาวุธแม่หนึ่งสองยังดูเนียนตาบ้างนะครับ

พอยกสี่ออกมาพอถึงตัวแบบนี้แม่

ลำบากเลยครับโคบี้ปอเตรกุล วันนี้ปอเตรกุล
ฝรั่งสองคนเลยนะครับทั้งโคบี้ทั้งเลสเตอร์เลยนะวันนี้ โอ้โ ห โอ้นี่ เอาตายเลยนะพี่ป่าแทงแหลมแบบเนี้ย โอ้ ม้าเทพ จริงๆวันนี้พละกำลังนี่เหลือเฟือ มวยถ้าซ้อมมาดีความมั่นใจมันจะสูงพี่ป่า โอ้โห แทง แต่ละ ดอกเนื้อเนื้อ เนื้อ เนื้อนี่แหละครับอย่างเช่นยอดขุนทัพเป็นต้นครับ
มาถึงตรงนี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นการขึ้นมาอีกชั้นนะครับของยอดขุนทัพ โชว์ได้ดีโชว์ได้สวยมีสิทธิ์เข้าสู่ศึกเงินล้านวันทรงชัยนะครับ

ชกด้วยความมั่นใจเลยนะดูพี่ป่า โดน

พยายามจะเอาในมาสู้เหมือนกันครับแม่แต่พื้นเพธรรมชาติตัวเองนั้นถนัดนอกอยู่แล้วโคบี้

สารภาพเลยกูไม่กลับเลยนะครับ
ติดเบรกเข้าลิ้นปี่สองทีนี่จุกนะ
หมดยกที่สี่
โอ้โหแทบจะมองหา
มวยภาพช้าของยกที่สี่

ศัยสภาพร่างกายที่หนุ่มแน่น

หมัดเท้าเข่าศอก
กระทุ้งเข้าไปโอ้โหเต็มเต็มลำตัวเลย

ผูกไทยนั่งเบ้นมาเลยวันนี้
ตอนนี้ นำห่างมองไม่เห็นไฟท้ายแล้ว
เออเอาแต่ว่ายกสุดท้ายนะครับ

ทางด้านของโคบี้เนี่ย

เรื่องของหมัดหมัดมวยมวยนี่ไม่มีอะไรแน่นอนครับ

อาวุธธนดลแล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์

แก้ไขสถานการณ์ยังไงครับน้ำเงิน

ไม่ใช่สามนาทีแห่งการหาผู้ชนะนะ

นี่ไอ้เจ้าโคบี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดนะถ้า

นี่ประเทืองตลอด โดนแล้วอ่อนแอนไปหน่อย
รับเลย แต่ทำได้นี่เป็นพระเอก
เลยนะพี่ป่า วันนี้ไม่จะอาวุธที่ออกของโคบี้

ฉายตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกห้าเลยนะ

ติดตามชมก็ได้นะครับทุกวันเสาร์ครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
ยี่ห้อนี้ชื่อนี้และไทยรัฐทีวีต้องขอบคุณบรรดาพี่น้องแฟนมวยนะ
รุ่นใหญ่ขาใหญ่ที่มารวมตัวกันอยู่ที่ไทยรัฐทีวีตรงนี้นะครับ
โกน้อยปืนรัตนาประธานกองทุนเอกบางไซมารัวเข้าไปชุดเดียว
ทำเขาไม่อยู่ก็ยอมอีกไอ้เจ้าโคบี้
ได้ชุดเดียวนะแรงหัวน้ำแม่กางเกงสีแดงยอดขุนทัพนี่
ถ้ามีลูกอื่นเข้ามาด้วยนี่แม่อนาคตนี่มวยเงินแสนเห็นเลย
แล้วเป็นมวยใหญ่ด้วยพี่ป่า อนาคตนี่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบปอนด์นี่สบาย
เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวกลางปีหน้ามาเนี่ยร้อยยี่สิบกว่าแน่นอนเลย
ปีเร่งกองรัว จะรัวได้ขนาดไหนนะครับ
โคบี้ชุดเดียวออกมา
ปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มมาแล้วตอนนี้
นี่ทีมงานของปอเตลกุลโดยจิมมี่คาถาว่าผิดหรือเปล่า
ไปแม่ไปท่องถอยหลังอะพี่ปะ ไปท่องถอยหลังนิดเดียวนะ เออ
จิมมี่ไฟแรง วันนี้ไฟอ่อนเหลือเกินเนี่ย

สงสัย ยังไม่ทันโทรเลยหมดไฟแล้ว

ตหมด อ่า
เอาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ

ถ้าเป็นนักบอลเนี่ยแม่วิ่งดมเบอร์อย่างเดียวเลยครับ

คู่ต่อไปครับน้องโรสบ้านเจริญสุขกับแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความ
ซ้ายแข้งนี้เตะมาถึงกับสารภาพเลยนะครับ
ยกธงขาวยอมแล้วพอแล้ว ไม่อยากเตะ แล้ว โอ้ โห
แข้งเบิ้ลเข้าไปสะดุ้งเฮือกเลยหยุดเลยพี่ป่า

เอาโคบี้เสร็จเดี๋ยวมีเลสเตอร์อีกนะ

ปอเตรกูลนี้ส่งฝรั่งมาสองเลย

ยังมีโรสอีกนะวันนี้แม่ฝรั่งเยอะ

อย่างนี้พี่น้องแฟนทางบ้านก็คงจะมองเห็นนะ

ตามสไตล์เบิร์ดธงชัยนะครับนี่ยอดขุนทัพ

โคบี้ว่าหมดแล้วจิมมี่หมดกว่ามั้งพี่ป่า

หมดกว่านะแบบนี้

เจ็บหนักด้วยครับกางเกงสีน้ำเงินโคบี้ปอเตลกุล

สุดท้ายพี่อนันต์เมฆสวัสดิ์ ชูมือให้

ชนะคะแนนโคบี้ปอเตรกุลไป